ไปดูลีลาของนักฟุตซอลไทยกันบ้างนะคะ
ในสเต็ปโตเล็กค่ะ

จังหวะนี้บอลมาอยู่ที่วรุษวังสมาแอล
วรุษสับขาหลอกก่อนจะใช้ส่วนหนากระแทกผู้เล่นเจ้าถิ่น
แล้วปาดบอลเข้ากลางให้รามอนยิงนิ่มๆเข้าไป
โอ้โห ต้องชมวรุษเลยครับลูกนี้
มาต่อกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ
ลูกนี้บอลอยู่ที่กลางสนามจากกีรติ

Post and player ของทีมเจ้าถิ่นและลูกนี้เจ้าตัวใช้ความสามารถแหวกหลบผู้เล่นนนทบุรีแล้วซัดเข้าไปเต็มๆเรียบร้อย
ส่วนจังหวะนี้เป็นอติราชสิทธิศักดิ์ผู้เล่นกรมทางหลวงเบอร์ ยี่สิบ
ที่ตัดบอลได้อธิราชหมุนตัวหลบพาบอลหนีผู้เล่นชนบุรี
แล้วลูกนี้ทำชิงกับริวจิมัตสึยาม่า

แล้วแล้วกดด้วยขวาหลุดกรอบไปนิดเดียว

ราชนาวีพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต

จ่ายออกมาทางด้านซ้ายที่อารีฟอาฮามะ
อารีฟตัดเข้าในและซัดด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อย
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับลีลาขั้นเทพ
และสเต็ปสวยๆของศึกฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก